โหสะเทือนขวัญจริง ๆ เป็นคอนโด โรงแรมขออภัยโรงแรมแถวอุดมสุข ค่ะ
คุณผู้ชมมีชาวไต้หวันเนี่ยที่มาเปิดห้องพักปรากฏว่าเขาถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วมือก็โดนมัดไว้ขาโดนมัดไว้ใบหน้าอะไรโดนทุบตีหลายจุดเลยคุณผู้ชม
แล้วช่วงสายเมื่อวานตำรวจสนบางนาครับก็ไปตรวจสอบ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายชูเชียงเฉินอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
อยู่ในห้องพักชั้นหกของโรงแรมแห่งนี้ในซอยอุดมศุกร์สิบเจ็ดเขตบางนาครับ
ก็นอนคว่ำหน้าใส่เสื้อยืดสีฟ้ากางเกงขาสั้นดำ
ใบหน้าเนี่ยโดนทุบตีด้วยของแข็งคิ้วขวานี่มีแผลชะกันครับ
จมูกลำคอโดนรัดด้วยเทปใส เท้ามือโดนมัดหมดด้วยเข็มขัดแล้วก็เชือกฟาง
ใกล้กันเนี่ยคุณผู้ชมมีตู้เซฟสองใบ
แล้วก็พอไปสำรวจบริเวณรอบห้องนี่มีร่องรอยการต่อสู้นะครับ
ของอะไรก็กระจายเลยพนักงานโรงแรมเล่าให้ฟังว่า
นายชูเชียงเฉินเนี่ยมาเปิดโรงแรมแห่งนี้สี่ครั้ง
ล่าสุดคือเมื่อมาเปิดเมื่อตีหนึ่งวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
ก็คือให้พนักงานเนี่ยให้พนักงานขนตู้เซฟสองใบที่พบในห้องเนี่ยขึ้นไปด้วย
แล้วช่วงก่อนเที่ยงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนพนักงานก็ขึ้นไปทำความสะอาดห้อง
ก็ยังเห็นนายชูเชียงเฉินเล่นนั่งเล่นโน้ตบุ๊กอยู่
พอตำรวจตรวจสอบในห้องพักไม่เจอทั้งมือถือไม่เจอทั้งโน้ตบุ๊กครับ
ทรัพย์สินอื่นของชูเชียงเฉิน ที่อยู่ในห้องพักเนี่ย
มีแค่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่หนึ่งใบแล้วก็ตู้เซฟสองใบ
ก็เลยเก็บรวบรวมหลักฐานแล้วก็ให้มูลนิธินำส่ง
นำศพเนี่ยส่งนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปครับ
ด้านผู้การสืบกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเรียกประชุมชุดสืบเลย
เร่งขี้คายคดีที่สนบางนาแล้วก็เก็บหลักฐานจากห้องของผู้ตายมาตรวจสอบ
ก็มีตู้เซฟ ตู้เซฟเนี่ยมีรอยเลือดติดอยู่ด้วยนะ
แล้วก็มีกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบมีถังน้ำสองใบ มีหนึ่งใบเนี่ยเปื้อนเลือดครับถังน้ำเนี่ย
แล้วก็มีรังใส่ของรวมไปถึงกล่องเตารีดที่เตาเนี่ยยังไม่ได้ใช้อยู่สามกล่อง
และชายชาวเอเชียยังไม่ทราบสัญชาติอีกหนึ่งคน มาเกี่ยวข้องกับผู้ตายครับ
แต่เกี่ยวข้องในเรื่องอะไรยังให้คำตอบไม่ได้
แล้วปรากฏว่าช่วง ช่วงค่ำของ สิบสี่ พฤศจิกายนมีผู้หญิงไทยสองคน

แต่จะเกี่ยวข้องกับคดีหรือไม่นั้นเดี๋ยวต้องรอรอข้อมูลเพิ่มเติม

ชูเชียงเฉินผู้ตายเนี่ยเคยโดนดำเนินคดีค้ามนุษย์และช่อกงที่ไต้หวัน
แต่เขาเนี่ยรับโทษไปแล้วครับตำรวจจะไปตรวจสอบ
ตั้งแต่ที่ผู้ตายลงจากเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิว่า
ไปพบปะพูดคุยกับใครบ้างไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับใครบ้าง
แล้วก็เดินทางไปที่ไหนก่อนจะมาถึงที่โรงแรมที่อุดมศุกร์เนี่ย
แล้ววันนี้ครับจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่ง
ทุ่มที่ผ่านมาคุณผู้ชมชุดสืบกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนึ่ง
นำตัวผู้ต้องสงสัยสองรายมาสอบสวนที่สนบางนาครับ
หนึ่งในนั้นเป็นชายผิวสีก็ต้องใช้ล่ามเนี่ยมาช่วยแปลด้วย
แต่ยังไม่ชัดเจนว่าชายผิวสีคนนั้นเนี่ย
เป็นคนที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดตอนที่เดินออกจากห้องผู้ตายหรือไม่ครับ
ตำรวจแค่บอกว่าเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยครับ